เกิดเหตุการณ์สามีเก่าหึงโหด
ตามไปยิงสามีใหม่ถึงในงานวันเกิดของญาตินะคะ
ซึ่งทำให้สามีใหม่เสียชีวิตในงานเลยค่ะ
ในหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรี
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
ไปพบศพของนายนิกรผุดผ่องอายุสี่สิบแปดปี
หงายอยู่กลางลานหน้าบ้านเลยค่ะ
ลำตัวและที่คอมีบาดแผลจากการถูกยิงหลายนัด
เจ้าหน้าที่ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอยู่ห้าปลอก

สอบสวนนางสาวอธิตยาพันธ์บุภาอายุ สี่สิบหก ปีภรรยาของผู้ตาย
ให้การบอกว่ามาแต่งงานอยู่กินกับผู้ตายประมาณหนึ่งปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุมาร่วมงานเฉลิมฉลองวันเกิดญาติของผู้ตายนั่นแหละ
ขณะที่กำลังเดินเข้ามาในงานกันสองคน
เห็นรถกระบะสี่ประตูยี่ห้อหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้าน

คือนายอำพันธ์ไพรวันอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอดีตสามีที่เลิกรากันไปแล้ว
แล้วลงจากรถก็เดินเข้ามาในงาน
ตรงเข้าไปล็อกคอสามีใหม่
และเกิดการชกต่อยกันก่อนตอนแรก
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะคะ

ส่วนนายอำพันธ์สามีเก่า

สี่ประตูที่มาจอดไว้ตอนแรกแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามติดตามตัวนายอำพันธ์
ซึ่งก็คือสามีเก่านะคะ